เป็นบ่อนกุ้งปลาเขาบอกเป็นบ่อนขนาดใหญ่เลย
มีการลักลอบเล่นกันที่กลางน้ำมันสวนน้ำมันปาล์มนะคะ
จับนักพนันได้ถึงสี่สิบคน
ครับแล้วไหนละกุ้งไหนละปลาล่ะคุณ มันเป็น

เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจเช็คของกลางกันก่อนนะคะ
แล้วก็นำทั้งของกลางและนักพนันทั้งหมด
ส่งพนักงานสอบสวนสพตลาดใหญ่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ทลายบ่อนพนันกุ้งปลาครั้งนี้
เป็นการขยายผลจากการจับกลุ่มบ่อนการพนันกุ้งปลาหรือว่าโปปั่น
ก่อนหน้านี้เคยทลายไปแล้วหนึ่งครั้ง
ซึ่งทราบว่ายังคงมีการลักลอบเล่นแบบนี้ในพื้นที่ตะกัวป่า
ก็เลยนำกำลังเข้าตรวจสอบพร้อมจับกลุ่มภาย
ในบริเวณสวนปาล์มน้ำมันตำบลตะกัวป่า

มีนักพนันทั้งผู้หญิงผู้ชายเล่นกันอย่างสนุกสนาน
เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้ค่ะพุ่งเข้าไปแสดงตัว
นักพนันกว่าห้าสิบคนเห็นเจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วค่ะ
ตกใจวิ่งหนีกันจ้าละวันเลยนะคะ
บางรายสะดุดหลุมข้อเท้าแพลง
จนถึงขั้นไปโรงพยาบาลก็มี
เบื้องต้นสามารถจับนักพนันภายในบ่อนได้นะคะได้ผู้ต้องหาทั้งหมดในสี่สิบคน
มีตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีไปจนถึง เจ็ดสิบแปด ปีเลยค่ะ
โดยมีนายนิรันดร์หนูเซ่งรับเป็นผู้จัดให้มีการเล่นและเป็นเจ้ามือ
พร้อมของกลางเป็นเงินสดกว่า สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ไม้แทนเงินสดในเก้าสิบเจ็ดอันและอุปกรณ์การเล่นทั้งสิ้นสิบเก้ารายการค่ะ